มาดูเรื่องของประเด็นโควิดสิบเก้าก่อนแล้วกันนะครับ
เพราะว่าต้องบอกเลยว่าถามกันทั่วบ้านทั่วเมือง

หลังจากที่มีคลิปมีภาพหลุดออกมาใช่ไหมคะ
ว่ามีใครไปปาร์ตี้กรกนอะไรแบบนี้
ล่าสุดภาพใหม่ออกมาแล้วค่ะนี่เลย
คราวนี้ปาร์ตี้กรกนของจริง
เพราะมาแค่ผู้ชายยืนเรียงกันหลายคน

หลุดอีกแล้วจ้าปาร์ตี้กกนโรงแรมดัง
อีกแล้วปลุกโคนันในตัวคุณหน่อย
คนเข้ามาถามกันเยอะมากนะคะบางคนก็บอกว่าภาพเก่าหรือเปล่า
ภาพเก่าเอามาเล่าใหม่ไหมหรือยังไง
แต่บางคนให้ข้อมูลนะคะว่านี่ไม่เก่าหรอก
นี่ล่าสุดเลยสิบหกมกราคมที่มันเป็นประเด็นที่โรงแรมชื่อดังนั่นแหละ
ทีมข่าวเราก็เลยต้องต่อสายหาคุณเต๋าทีวีภูเพราะเป็นคนจุดประเด็นไง
คือคำถามก็คือว่าเอ๊ะทำไมภาพนี้เขาถึงต้องเอามาแชร์เอามาเปิดเผยกัน
ก็สืบเนื่องมาจากการจัดงานเลี้ยงวันเกิดที่มันเกิดขึ้นในกรุงเทพ
สองงานของคนที่อ่าเขาเป็นที่รู้จักอะอ่า
คนหนึ่งก็ดีเจดังอีกคนนึงก็เป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ย ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่พอภาพเนี้ยถูกเปิดเผยออกมาเนี่ย
คนยิ่งมองแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้โหนี่

คือไม่ไม่สนใจเลยแล้วบางคนก็ว่าอย่างนั้นไม่รับผิดชอบเลย

ต้องถามพี่เต๋าค่ะว่าตกลงมันภาพเก่าเล่าใหม่ภาพไหนมาอย่างไร

มีแหล่งข่าวส่งมาให้ตอนเช้า
คิดว่าน่าจะล่าสุดเพราะว่า

ต้องออกมายืนยันแล้วว่าเอ้ยพี่มันเป็นภาพเก่า

โอ๊ยสนั่นหวั่นไหว ก็ให้ออกมายอมรับ
ว่าวันนั้นไปไปรวมกลุ่มกันจริงหรือเปล่ามันผิดพรกรจริงหรือเปล่า
นี่ฮะ คุณตะ

คือพี่เต๋าบอกแบบนี้ว่า

คนที่อยู่ในคลิปคือในหน้าจอทีวีเราเนี่ย
เราเบลอหน้านะแต่ในไอจีพี่เต๋าหรือว่าใน

เพราะฉะนั้นเจ้าตัวที่เป็นบุคคลในภาพ

นี่มันภาพตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้ว

ก็น่าจะเป็นภาพปัจจุบันละมั้ง
คือการจัดงานปาร์ตี้กันเนี่ยนะฮะ

ไม่ได้มีการ ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคต่าง

จุดของการแพร่กระจายของเชื้อโควิดสิบเก้า

มางานนี้ที่เป็นงานเลี้ยงวันเกิดเหมือนกันของเพื่อนของผู้ประกาศข่าว

นี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีนะครับได้กล่าวถึง
ประเด็นร้อนเรื่องการจัดปาร์ตี้วันเกิด

จะเป็นทั้งปาร์ตี้วันเกิดของดีเจมะตูม

ทำให้มีการแพร่ของโควิดสิบเก้าเนี่ยนะครับ

นายกรัฐมนตรียืนยันว่าทุกอย่าง

ใครทำผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีนะ
แต่อย่างน้อยสังคมก็ต้องเตือนต้อง
บอกคนที่ฝ่าฝืนว่าคุณกำลังทำไม่ถูกต้อง

ว่าในช่วงเวลาแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

ที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรค

สบคบอกหมดนะฮะ
บอกหมดว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร

แต่ก็ฝ่าฝืนพร้อมกับระบุว่า
ไม่อยากจะไปพูดถึงเรื่องนี้มากนัก

เขานะมันไม่ถูกต้องทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยใช่ไหมมันก็มีหลายคนอะหลายภาคส่วนไม่ใช่รายนี้รายเดียวหรอกนะรายอื่นที่อาจจะยังไม่
ก็ได้ใช่ไหมก็บอกแล้วว่าไม่ไม่ควรจะไปพื้นที่เสี่ยง

ไปไหนมาไหนทำอะไรบ้าง

ไปทำอะไรที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดหรือเปล่า

ซึ่งอันนี้ทางรองนายกก็อธิบายไปแล้ว

เพราะฉะนั้นพระเอกก็คือคนไทยทั้งประเทศ
เป็นพระเอกไปด้วยกันในเรื่องการแก้ปัญหาโควิดระยะที่สองเนี่ยโอเคไหมล่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนายแพทย์ เฉวตสรรนำวาดรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบ เพราะ มา

นะคะอันนี้คือผู้ติดเชื้อที่ยืนยันจากกรณีงานเลี้ยงที่โรงแรมบรรยันทรี
และโรงแรมเรเนซองนะคะ
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยจริง

แล้วก็จะนำมารายงานในวันพรุ่งนี้นะคะ

และยิ่งกรทมเนี่ยนอกจากจะมีความเชื่อมโยง

ที่มันเกี่ยวข้องกับงานปาร์ตี้เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ การพบผู้ติดเชื้อ ที่มาที่ร้านนี้มีเฉพาะเพียงสองร้านค้าเท่านั้นนะครับ
ก็ได้มีความร่วมมือมีกิจมีมาตรการต่างๆในการดูแลพื้นที่ดูแลความสะอาดร่วมกับทางสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ได้เกิดการคัดกรองเชิงรุกเพิ่มเติม

เบ็ดเสร็จที่ว่าจำนวน สองร้อย ท่านนี่แหละ

ย้ำว่าเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด

ว่ามีผู้ติดเชื้อสูงในพื้นที่
อันที่หนึ่ง สองร้อยคนไม่ใช่ผู้ติดเชื้อ
และสองร้อยคนไม่ใช่ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง

ชั้นดาดฟ้าครับแล้วก็ที่บอกว่ามีผู้

กว่าสองร้อยรายเนี่ยคนตกอกตกใจ

ต้องขออธิบายชี้แจงหน่อยว่า

ที่ว่าเนี่ยนะคะคือตัวเลขของ

ไม่ใช่ตัวเลขผู้เสี่ยงสูง
แต่ก็เป็นความพร้อมของพื้นที่แล้วก็กิจการ

ซึ่งถ้าเอาที่ติดจริงในกรณี
ที่มีพนักงานติดเชื้อเจ็ดราย
ซึ่งเป็นการติดเชื้อจากข้างนอก
อ่าย้ำเป็นการติดเชื้อจากข้างนอกนะคะ
ซึ่งเจ้าของกิจการและพนักงานก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
กว่ารายที่ว่านี้ก็คือยินยอมที่จะให้มาตรวจเชิงลุกหมดเลยว่า
แล้วเขาเนี่ยจะกลายเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหรือเป็นผู้ติดโควิดด้วยหรือเปล่า